ชาวบ้านไปเจอแรงงานชาวเมียนมาสองคนค่ะซึ่งถูกนายจ้างเนี่ย
เอามาทิ้งไว้นะคะเขาก็เลยอาใจดีให้ที่พักลักษณะเป็นเพลิงพัก
ไม่มีเลขที่ค่ะคุณผู้ชมแล้วพักได้สักประมาณห้าวัน
หนึ่งในนั้นเสียชีวิตชาวบ้านบอกโอ้ต้องถอยไปเลย
มาตั้งหลักก่อนติดโควิดหรือเปล่าเป็นอะไรตาย
คำถามมาเป็นชุดพรั่งพลูออกมาเลยนะคะแล้วสุดท้ายใครคะ
แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบก็ต้องมีการสวมใส่ชุดพีพีอี
ตรงนี้แหละเพลิงพักตรงนี้นะคะนี่เป็นเพลิงพักไม่มีเลขที่
อยู่ภายในซอยลำโพสามสิบเอ็ดตำบลลำโพบางบัวทองนนทบุรี
เหมือนบ้านเหรอ เป็นเป็นเพลิงพักเล็กอะค่ะคือถ้าเกิดว่าบ้านนอกเนี่ย
ก็จะเรียกว่าขนำ อันนี้เป็นเพลิงพักเล็ก อ๋อ
แต่ว่าอยู่ที่นนทบุรีนะคะตำรวจสภบางบัวทองแพทย์
นะฮะก็ต้องมาร่วมกันชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ผู้ชายคนนี้เป็นแรงงานชาวเมียนมานะคะชื่อว่าวิงโก้อายุสามสิบปี
ทีนี้เบื้องต้นไปสำรวจตรวจสอบตามร่างกายก่อนว่าเอ๊ะเขาตายเพราะอะไรกันแน่
มีการต่อสู้กันไหมหรือใครมาทำให้เขาตายไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ไม่มีบาดแผลใดทั้งสิ้นตามร่างกายค่ะทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณศรีสุพรรณ
ซึ่งเป็นคนที่ให้ที่พักตรงนี้แก่แรงงานชาวเมียนมาสองคน
เขาบอกว่าจริงแล้วนะแรงงานเนี่ยถูกนายจ้างขนมาทั้งหมดแปดคน
แต่สองคนเนี่ยถูกให้ลงจากรถก็คือลักษณะคือไล่ลงจากรถอะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะอีกหกคนนายจ้างนำตัวไปนะคะ
เราก็ถามนะคะถามคุณศรีสุพรรณบอกคุณไปเข้าใกล้หรือเปล่า
เพราะก็ไม่รู้ว่าเขาติดโควิดไหมสำหรับผู้ตายเขาบอก
สบายใจได้ผมไม่ได้คลุกคลีเลยแค่ให้ที่พักเขาเฉย

อยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็น อยู่ด้วยกันสองคน

ก็คือว่า อ๋อแต่ก็พักอยู่ด้วยกัน สองคน ครับ เขาทำงานอะไรแต่ก่อนนะ เมื่อก่อนว่าทำงานก่อสร้างอะครับ
พักข้างห้องกับคนที่มาฝากผม
อ่าว่าฝากให้อยู่หน่อย ครับผม ไม่มีคือเงินหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็น่าจะแบบว่า ไม่มีงาน
นายจ้างเขาอะ เขาปล่อยไว้แค่สองคนไง อ่า
มันเหลือแค่สองคนมันอยู่แค่สองคนแล้วก็ห้องเช่าเขาก็ไม่ให้เช่า
ครับ เขาก็เลยมาฝากไว้ ครับผม

ยุคนี้ยุคอะไรคะวิกฤตโควิดใช่ไหมคะ
คือตายปริศนาแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องมีการสวอปศพนะคะ
ถ้าเกิดว่าศพนี้ ติดโควิดยาวเลยค่ะ
เรื่องยาวก็ต้องมีการสอบสวนโรคนะคะ

แล้วแรงงานที่ถูกยัดกันมาในรถคันนั้น
อีกหกคนที่นายจ้างพาไปเนี่ยพาไปที่ไหน
แล้วติดโควิดด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เรื่องยาวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่
นำศพไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ